ซึ่งตอนนี้ก็เปิดตัวไปในหลายประเทศของเอเชียรวมไปถึงไทย
แต่ว่าที่อินเดียถึงแม้จะยังไม่ได้เปิดตัวไปนะครับ
แต่ก็มีคนจำนวนไม่น้อยดาวน์โหลดเกมมาเล่นผ่านการแฮ็ก
แล้วก็กลายเป็นที่นิยมถึงขั้นที่มีการจัดการเดินเก็บโปเกมอนกัน

โดยผู้เล่นส่วนมากก็ยังคงอยู่ตามเมืองใหญ่นะครับ
อย่างเช่นที่นครมุมไบแล้วก็ที่กรุงนิวเดลี
แล้วก็แน่นอนครับว่าจากจำนวนผู้ใช้สมาร์ทโฟน
กว่า สองร้อย ล้านคนในอินเดีย
อินเดียก็จะเป็นตลาดที่สำคัญของเกมนี้ครับ
กิจกรรมการรวมตัวตามล่าโปเกมอนหรือโปเกวอล์ก
กลายเป็นกิจกรรมยอดฮิตของสาวกโปเกมอน

ในนครมุมไบและนิวเดลีของอินเดียไปแล้ว
ในอินเดียอย่างเป็นทางการ
ตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา

ก็ได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดี
มีผู้สนใจดาวน์โหลดเกมนี้จำนวนมาก
ทั้งในอเมริกาเหนือและยุโรป

ก็ถือว่าได้รับการตอบรับอย่างถล่มทลาย
ซึ่งถึงแม้ที่อินเดียจะยังไม่มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ

หรือใช้บัญชีที่ลงทะเบียนในประเทศ

อย่างของสหรัฐอเมริกาหรือของอังกฤษ
เพื่อให้สามารถดาวน์โหลดเกมมาเล่นได้
อัญชาภูธนินักศึกษาวิทยาลัยแห่งหนึ่งบอกว่า เขารู้สึกว่าเกมนี้ทำให้เขาได้ออกกำลังกายมากขึ้น
เพราะเขาต้องเดินตามสถานที่ต่างเพื่อล่าตัวโปเกมอน
และเกมนี้ทำให้เขารู้สึกว่าได้ย้อนกลับไปในวัยเด็กอีกครั้ง
เป็นระยะทางรวมกว่า ห้าสิบ กิโลเมตร เพื่อจะจับโปเกมอนให้ได้ทั้งหมด
I need Stardust, and you get Stardust by catching Pokemon, so you come back again to catching Pokemon. อ ย่างหนุ่มวัย ยี่สิบเอ็ด ปี นักศึกษาด้าน ออกแบ บ รายนี้บอกว่า เขาสามารถจับโปเกมอนตัวสำคัญทั้ง สี่ ตัวได้ทั้งหมดแล้ว So it's basically you gotta catch them all.
ทั้งบาบาซอร์ ชาแมนเดอร์ สเควร์เทิล และพิกาจู และจะเดินหน้าหาโปเกมอนตัวอื่นๆต่อไป
ด้วยการเดินไปตามสถานที่สำคัญต่างๆ หาจุดโปเกสต็อปที่มีตัวโปเกมอนอยู่
แต่บางครั้งเขาก็ไม่ต้องออกไปไหนเพียงแค่ใช้ระบบเครือข่ายส่วนตัวเสมือน
ก็จะทำให้เขาสามารถเดินทางไปจับโปเกมอนได้รอบโลกได้ทุกเวลา
โดยไม่ต้องเดินทางไปที่ไหนเลย
ส่วนนักเรียนคนนี้บอกว่าการที่เขาได้เริ่มเล่นเกมนี้ก่อน
ที่จะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในอินเดีย ถือเป็นความได้เปรียบ
เพราะเขาจะสามารถทำคะแนนสะสมไปอยู่ในระดับที่สูงกว่า
ก่อนที่ผู้เล่นคนอื่นทั่วประเทศจะสามารถดาวน์โหลดเกมมาเล่นได้
เพราะจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เกมโปเกมอนโก
จะมาเปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการในอินเดีย
ซึ่งเป็นประเทศที่มีผู้ใช้โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนมากกว่า สองร้อย ล้านคน
จุธารัฐเอี่ยมอำพันธ์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน